หลากหลายพักแล้วโผล่คอรมอออกมาเป็นรูปแบบนี้

แล้วแต่ละพักเขาก็มีนโยบายเป็นของตัวเขาเอง
แบบนี้เนี่ยทำงานร่วมกันจะมีปัญหาขัดแย้งกันหรือไม่
แล้วจะทำตามได้ตามนโยบายของแต่ละพรรคหรือเปล่า
อยากถามอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณขวัญคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องโผรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่นักการเมืองพรรคการเมืองเขาลุ้นกัน
ถามว่าประชาชนอย่างเราเรา ควรจะลุ้นอะไร
ประชาชนอย่างเราเราควรจะลุ้นว่า
รัฐบาลคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรี
จะทำตามที่ เขียนนโยบายเอาไว้ได้หรือไม่

เพราะการหาเสียงเที่ยวนี้เนี่ย
เป็นการหาเสียงที่แข่งกันนโยบาย
ในนโยบายที่ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้ประชาชน

กับเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนเป็นใหญ่

บนเวทีดีเบต ป้ายโปสเตอร์การหาเสียงทั้งหลาย
ล้วนแต่เกทับรับแหลกกันเรื่องนโยบายที่เป็นสวัสดิการ
หรือการแจกเงินให้ประชาชนทั้งนั้น
เต็มไปด้วยโครงการตัวเลขการแจกเงินโน่นนี่นั่น
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงคนแก่
จะได้เงินเป็นสวัสดิการเท่านั้นเท่านี้สารพัดสารพัน
ตัวเลขที่บอกว่าจะแจกให้ก็เกทับกัน
ไม่มีใครยอมน้อยหน้ากว่าใคร

ได้มารวมตัวกันเป็นรัฐบาลแล้ว
ประชาชนเขาก็ต้องลุ้นสิครับ ลุ้นว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้
ทำได้หรือทำไม่ได้เงินมีให้ทำไหม หรือไม่มีเงินให้ทำ
อ้าว ฉะนั้น ตอนนี้ที่ประกาศออกมา ว่าจะทำแน่ๆก็คือ
นโยบายแจกเงินดิจิตอลรายละ หนึ่งหมื่น บาทของเพื่อไทย
กลางปีหน้าน่าจะได้
เอาแล้วนโยบายอื่นล่ะ นโยบายเด็กแรกเกิดล่ะ
ที่ว่าจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้เอายังไง
เงินบำนานประชาชนเงินคนแก่ ที่ว่าจะเพิ่มเท่านั้นเท่านี้
จะเอายังไง นี่ คือสิ่งที่ประชาชนเขาลุ้นครับ
แต่ว่าวันนี้ มันก็พอมีข่าวดีแพร่มออกมาบ้าง

เรื่องของการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า
เพราะว่าวันนี้มีหัวข่าวว่าชงรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทำได้
แต่รัฐต้องอุดหนุน ไปชดเชยให้ปีละ ห้าพันสี่ร้อย ล้าน
ตรงนี้แหละที่คอลโลมอต้องตัดสินใจว่า
จะยอมควักเงิน ห้าพันสี่ร้อย ล้านเพื่อให้ประชาชนทั่วไปจ่ายรถไฟฟ้า
บาทตลอดสาย ได้ไหม

แต่สำหรับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วที่ลุ้นกันตอนนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องไม่ลืมนะครับที่หาเสียงกันมาก

ลดค่าน้ำมันเนี่ยที่เดือดร้อนกันทั่วเนี่ย
ป่านนี้ยังไม่ได้ยินว่าจะเอายังไง
เอาเถอะให้เวลา แต่ให้รู้ว่า นโยบาย พวกนี้ประชาชนรออยู่
นโยบายลดค่าไฟฟ้า นโยบาย ลดค่าน้ำมัน
บางพรรคบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาล ทำทันที เอ้าทำทันทีทำสิครับ
ฉะนั้นจะทำไหม จะทำเหมือนที่พูดไว้ไหม
นี่คือเรื่องที่ประชาชนต้องรู้นี่คือการเมืองภาคประชาชน
เพราะว่าทั้งหมดนี้ ถ้าจะทำได้รัฐบาลต้องควักเงิน
ควักเงินจ่ายแทนประชาชนจ่ายค่าไฟแทนประชาชน
จ่ายค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้นแทนประชาชน ถามว่ามีเงินไหมครับ
เอาเงินมาจากไหนครับ ทั้งหมดนี้ ก็เห็นหาเสียงกัน
แล้วก็ หาเสียงแบบไปตายเอาดาบหน้าคือไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน
ไปตายบ่อยดาบหน้าทำอะไรหรือทำไม่ได้ไม่รู้
ให้ประชาชนเลือกตั้งเอาไว้ก่อนให้ประชาชนหย่อนคะแนนให้มาก่อน
เอาสอสอมาให้มากที่สุดก่อนจะได้ต่อรองเรื่องตำแหน่งเขา
แล้วยังไงล่ะครับ พอเป็นแล้วรัฐบาลพอเป็นรัฐบาลแล้ว
คำพูดจากการหาเสียงเหล่านี้มันจะตามไล่ล่าพวกคุณ
นี่ยังไม่พูดถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรนะ
พักหนี้เกษตรกร เอายังไงบางพักบอกว่าพักเฉพาะต้น
บางจะบอกบางบางพักบอกว่าพักทั้งหนี้ทั้งต้น
อ้าวแล้วถ้าพัก จะไปทำยังไง
ไปช่วยธนาคารอะไรก็ต่างๆยังไง นี่ก็เป็นโจทย์หิน
ผมถึงบอกว่าเตรียมรับมือไว้เถอะ
รัฐบาลชุดนี้ ไม่มีเวลาช่วงฮันนีมูล
ไม่มีเวลาที่จะมีความชื่นมื้นในตำแหน่งไม่มีเวลาที่จะมานั่งฉลองตำแหน่ง
ไม่มีโอกาสเลี้ยงฉลองตำแหน่ง ทั้งหมดเนี่ยมันคือต้นทุน
ต้นทุนการเป็นรัฐบาลที่ประชาชนอยู่ในช่วงลำบาก เข้ามาเป็นรัฐบาลในช่วงที่คนเขามีความหวัง
เขารอความหวังเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง
ฉะนั้น พวกคุณต้องเจอนโยต้องเจอเรื่องพวกนี้ สภาพที่ต้องลงมือลุยทันที
เมื่อได้รับการโปรดเกล้ารับตำแหน่งแล้วแถลงนโยบายต่อสภาแล้ว
ไม่มีเวลา ต้องลุยทันทีและต้องทำเหมือนที่นายกเศรษฐาทำ
ท่านได้รับการโปรดกล้าวไปเลยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์โน่น
ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวที่ภูเก็ตที่พังงา ทำให้เห็นว่า ต้องทำงานทันที
แล้วนโยบาย การทำงานของคุณเศรษฐา มันจะวักวกกลับไปรูปแบบที่เคยได้ยินกัน
เรื่องของนายกซีอีโอ
ใครทำได้มากได้น้อยแค่ไหนเป็นองค์ประกอบในการที่จะปรับคอลโลมอ
ฉะนั้น นี่คือเรื่อง ที่สำคัญ วาระของประชาชน วาระในการลุ้น
ว่าแต่ละนโยบายที่หาเสียงเอาไว้นั้นเนี่ยทำได้มากแค่ไหน
ถ้าทำไม่ได้หรือทำได้ไม่เป็นอย่างที่พูดไว้ อันนี้ยุ่งครับ
ประชาชนเขาจะตามไล่ล่า ว่าเมื่อไหร่ทำทำเมื่อไหร่
ปัญหามันเยอะมาก แต่ที่สำคัญเนี่ย
ต้องมีลูกขยันเอาไว้ก่อน ขยันทำงานตั้งใจทำงานให้จริง
ทำได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่จะบอกให้ว่าไอ้การขยันเนี่ย ขยันแล้วต้องฉลาด
ถ้าโง่แล้วขยันเนี่ยมันยุ่ง
ฮิตเลอร์ เอาข้าราชการเอา ใครต่อใครไปตัดหัวฆ่าทิ้งยิงทิ้งไปเยอะแยะ
ไอ้พวกโง่และขยันเนี่ย คือไปออกนโยบายที่มันทำให้เดือดร้อน
เป็นนโยบายโง่ฉะนั้น ขยันอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดด้วย
โง่และขยันอย่าทำ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะ
บอกไว้ก่อนเลยนะ คนคาดหวังกันเยอะ ว่ารัฐบาลนี้ต้องมีความโปร่งใส
ก็คราวที่แล้วเที่ยวไปด่ารัฐบาลเก่าเขาไว้นี่ครับ ว่ามีการทุจริตโน่นนี่นั่น
โอ้ยอภิปรายกันในสภาก็ดูเดือดโกงเรื่องนั้นโกงเรื่องนี้
อยากให้ประเทศเดินหน้าโปร่งใสเอาคราวนี้คราวนี้คุณมาเป็นแล้ว
เห็นหน้ารัฐมนตรีบางคนแล้วก็หนาวหนาว เอาเถอะที่แล้วก็แล้วกันไปไม่อยากจะขุดคุย
หยุดทุจริต หยุดถอนทุนไว้ก่อนได้ไหม ประชาชนเขาลำบากมามากแล้ว
เขาเดือดร้อนมามากแล้ว ถ้าเขาได้ยินว่ารัฐบาลเข้ามาแล้วทุจริต
ถอนทุน ที่เขาเดือดร้อนเข้าอยู่แล้วเนี่ยเขาจะยิ่งเจ็บใจหนักเข้าไปอีก
นี่ ผมคิดว่า
เป็นเรื่องสำคัญของวาระประชาชน
นักการเมืองลุ้นตำแหน่งรัฐมนตรีพรรคการเมืองลุ้นดูว่าตัวเองจะได้กระทรวงไหน
ที่มีงบประมาณมากๆมีโครงการมากๆลุ้นไปเถอะ
ได้สมใจแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าประชาชนเขารอเขาลุ้นอะไรอยู่
ทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นสัปดาห์ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ก่อน
แล้วเราก็จะตามกันต่อครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ